ไปบ้านโป่งราชบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขาร้องเรียนผ่านเพจดังบอกว่า
ผมมีเพื่อนบ้านแบบนี้วันดีคืนดีขู่คุกคาม
จนเมียกับลูกเนี่ยหวาดภาวะแล้วนะครับ
ล่าสุด ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คราวนี้นะครับมาเป็นเสียมครับเสียมคว่างมาฮะ

แต่ว่ามันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
มีทั้งตะโกนด่าขู่จะยิง
แล้วบางครั้งก็เบิ้ลเสียงรถจักรยานยนต์ยั่วโมโห
เสียงดังยังไงเชิญฟังครับ
ส่งสายตรวจมาเพื่อมาระงับเหตุหรือมา โอ้โฮ อืม นี่แหละฮะ เป็นยังไงล่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวหรอกเราเอามาให้ดูเนี่ย
มาให้ดูแค่นี้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะ
ที่หมู่บ้านเจริญรัฐซอยเจ็ดตะบนท่าผา
บ้านโป่งจังหวัดราชบุรียี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่ดูไปตอนต้นเนี่ยคู่กรณีเดินออกมาตีสองนะ
แล้วแบบพุ่งเหลาพุ่งเหลาแต่เป็นเสียมฮะ
นี่ครับเสียมที่มาตกอยู่ในบ้านเขานะครับ
ทำให้หลายคนในบ้านเนี่ยนะครับตกอกตกใจแล้วถูกข่มขู่คุกคาม
สามีภรรยาลูกสาวเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับหวาดภาวะนะครับ
ไม่กล้าจะอยู่แม้กระทั่งบ้านของตัวเองแล้วตอนนี้ไปหาที่อื่นนอนแล้ว
บอกว่าทุกวันนี้นะระแวงไปหมดแล้วจนไม่เป็นอันทำการทำงาน
คือต้องสลับกับเมียไปดูลูกกลับไปดูลูก
คู่กรณีเป็นเพื่อนบ้านอยู่เยื้องกันครับมีปัญหาตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้มาตลอดเขาบอกว่าแค่ถามหาคลิปหลักฐานเหรอเพียบ
เสียงจากในกล้องวงจรปิดคนที่คว่างเสียมหรือว่าพุ่งเหลาเสียมมาเนี่ยเขาอ้างว่านะ
ตัวเขาเนี่ยนะอยู่มาก่อนไม่เคยมีเรื่องกับคนแถวนี้
แต่คนร้องเรียนมาอยู่ที่หลังมาหาเรื่องเขาทำไม
วันนี้ทีมข่าวนะครับไปเจอคนร้องเรียนคือคนนี้ครับ
จักริจเพชรวราภาเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ
คือไปกับตำรวจสพบ้านโป่งมาตรวจสอบพื้นที่ด้วย
พี่จักริดนะครับพาทีมข่าวไปดูจุดที่ถูกผู้ก่อเหตุ
พุ่งเหลาเสียมมานะฮะแล้วก็คว่างอะไรก็ไม่รู้
มาใส่บ้านเขาถูกรถยนต์เสียหายบ้างลงตรงอื่นบ้าง
เนี่ยลงที่พื้นหน้าบ้านนี่นะครับเล่าบอกว่า
ผู้ก่อเหตุก่อกวนข่มขู่มาแล้วหลายครั้ง
อยู่บ้านไม่ได้ลูกเมียกลัวหมดแล้ว
ผู้ก่อเหตุและต้องก่อเหตุตอนกลางคืนด้วยนะ
ตอนกลางคืนไม่รู้ทำไมพี่เขาบอกว่าดูจะคึกเป็นพิเศษฮะ
ส่งสายตรวจมาเพื่อมาระงับเหตุหรือมาเตือนตักเตือน
เจตนาของผม พอเสร็จมาปุ๊บเนี่ย
น้องเขาเงียบไปสักพักนึงแหละแต่ตำรวจมาพอดี

จากนั้นพอตักเตือนปุ๊บเนี่ยพอตำรวจกลับไปนะ

ด่าผมข่มขู่จะฆ่าสารพัดอย่างครับ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการที่จะ
ผมมองที่บอกว่าถ้าเมาเหล้าเนี่ย

แล้วห้าวหามากแต่ว่าพอกลางวันเนี่ยเงียบกิ๊บ ช่วงที่ตำรวจไปลงพื้นที่
ไม่เจอตัวนะในบอลเนี่ยในบอลคนที่ถูกกล่าวหาว่าเนี่ยครับ
ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายเนี่ยนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจจะเชิญ
ผู้ก่อเหตุนะครับให้ไปโรงพักจะไปสอบสวน
ไก่เกลี่ยกันที่ตกลงกันได้ไหมถ้าตกลงกันไม่ได้

อ่า